ช่วยดูหน่อยนะว่ารถบรรทุกคันนี้รถบรรทุกน้ำมันด้วยนะ
คือเขาคว่ำเพราะถนนลื่นหรือคว่ำเพราะเหตุการณ์มันเป็นยังไงกันแน่

มันมีส่วนที่แห้งแล้วเห็นไหม แต่เนี่ยเนี่ยทำไมอะ
เสียจังหวะเหรอ คือเข้าข้างทางไปก่อน

เสียเสียหลักนี้เปล่าเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นรถบรรทุกน้ำมันเสียหลักตกไหลทางด้านซ้ายก่อนจากนั้นคนขับ
ก็พยายามจะขับรถขึ้นมาบนถนนไงทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำไง
แล้วก็ถลายถลายถลายถลายไปอยู่ข้างทางครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิท
มุ่งหน้าจังหวัดตราดหมู่หกตำบลบ่ออำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
เมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้เป็นจังหวะนะครับจังหวะเกิดเหตุเนี่ย
นอนนอนตะแคงอยู่แล้วจะเห็นว่าผู้ชายเสื้อสีส้มคนไหนนะ
เดินออกจากบ้านฮะเมื่อ กี้เมื่อกี้นี่ นี่นี่ เดินออกจากบ้าน เมื่อกี้ไงเมื่อกี้ ไงนี่นี่นี่นี่ เดี๋ยวออกมา แล้วนี่
โอ้โหเขาได้ยินเสียงแล้วละมั้งเนี่ยฟื๊บ วิ่งเอาชีวิตรอดก่อนเลย หันแล้ว โอ้โฮ
จริงจะขึ้นรถจะขับไปธุระข้างนอกครับคุณผู้ชม ก็กลัวไง
เกิดสมมุติมันเข้าข้างทางมาแล้วพุ่งตรงมาที่พี่เขาอะ นี่แหละครับ
พี่ วงวุฒิ พิมพะบุตาอายุสี่สิบห้าปี
คนนี้เป็นคนขับรถบรรทุกน้ำมันนะบอกเจ็บตรงไหนบ้างพี่เจ็บศอกขวา
มีแผลฉีกขาดด้วยกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลขลุงครับ
เรื่องต้นคนขับรถบอกว่าเขาขับรถมาถึงที่เกิดเหตุ
ขับไม่เร็วนะ ผมขับไม่เร็ว ฝนมันตกโปรยปลาย เหรอ
คุณผู้ชมเห็นตกหรือเปล่า ถนนมันเลยลื่น
รถเลยเสียหลักพลิกคว่ำครับคุณผู้ชมฮะ ส่วนคนที่วิ่งหนีเอาชีวิตรอด
เมื่อกี้คือพี่วะทันยูศรีวิรัน เล่าบอกว่าโอ้โหผมออกจากบ้านมา
จะขึ้นรถกระบะคันนั้นแหละจะขับไปทำธุระเห็นเหตุการณ์พอดีก็เลย
โอ้โหไม่รู้แหละได้ยินเสียงแล้วหนีเอาชีวิตรอดก่อน
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เทศบาลนำรถดับเพลิงนะครับ มาเตรียมความพร้อมเอาไว้
ค่ะ อืม รถน้ำมันไง ระหว่างกู้กู้อยู่ไฟมันลุกพรึบขึ้นมาจะทำยังไงอะ
จะได้ควบคุมสถานการณ์ทันทีแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
คือตรงนี้บ้านบ้านเรือนประชาชนทั้งนั้นไง
เจ้าหน้าที่แขวงการทางเอาผงซับน้ำมันมามาโรยป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ขณะเดียวกันเดี๋ยวตำรวจจะเร่งนะครับตรวจสอบข้อที่จริงว่ามันเกิดจากอะไร
นะครับมันเกิดจากพี่หักหัวรถกระทันหันหรือว่ามันมีฝนตกโปรยปลาย
ปลายถนนลื่นอย่างที่พี่ว่านะครับ โอ้แต่เห็นภาพเนี่ยเห็นไหม
น้ำไหลน้ำน้ำมัน น่ากลัว ใช่ ใช่ เกิดมีประกายไฟปั๊บขึ้นมา